มาดูกันต่อกับ มาต่อคู่นี้ดีกว่า
เรียกแฟนก็ไม่เต็มปากแต่จุ๊บหน้าผากมาซะแล้วหนึ่งที
สำหรับแม่เลดี้ปรางของเรานะ
ก็เพิ่งผ่านพ้นวันเกิดของโต้งทูพีไปโต้งซาวซา

เหรอสวัสดีค่ะนะคะนี่แล้วเขาตกลงเขาเรียกแฟนไหมเธอ
เขาจะบอกว่าเขาไปร่วมอวยพรแล้วก็ภาพแบบสุดสวีทมันออกมาไงพี่แจ๊ค
แล้วก็ตอนนั้นปรางบอกว่าตกใจเหมือนกันนะ
คือไม่ได้แบบว่าจู่จะไปพร้อมให้เขาจุ๊บหน้าผาก
ว่าอย่างนี้ก็จู่โดนจุ๊บก็แอบตกใจ
พอเห็นภาพที่เขาแชร์กันออกมาก็เออตกใจ
เพราะว่าคือ เปิดรู้สึกแบบว่าเออเปิดเผยกันขนาด

ด้วยความว่าปรางเองเป็นคนที่ค่อนข้างไม่ได้เปิดเผยเรื่องส่วนตัวในเรื่องของความสัมพันธ์กับโต้งมากมาย
คือก่อนหน้านี้ก่อนที่ทั้งคู่จะเปรี้ยงปร่างกันขนาดนี้เขาคบกันมาเป็นแฟนก่อนแล้ว
แล้วเลิกกันมาแล้วมาคราวนี้เนี่ยโต้งกำลังตามง้อตามจีบใหม่

เลดี้ปลางจัดไปค่ะ ไม่รู้ตัวแต่ปางว่าสิ่งที่เขาทำเขาก็อาจจะแบบแค่อยากขอบคุณ
เหมือนแบบเออเราแบบซื้อเค้กให้หรืออะไรอย่างนี้
ตกใจคิดมีเรื่องอยู่ในหัวประมาณร้อยเรื่องแบบ
ตายแล้วตายแล้วทำไงดีทำไงดี

แต่แบบมันมีรูปมีอะไรอย่างนี้ออกมา มันก็เลยเหมือนแบบเอ้ยแบบทำไมไม่เรียกแฟนสักทีอะไรอย่างเงี้ยเออบางก็ยังไม่อยากตอบ
ก็เลยบอกว่าให้ไปถามเขานู่นบางก็บอกว่าอยู่ตรงนี้แหละแต่ว่าเออก็ให้ให้เวลาเขาเขาทำหลายอย่างอะเขาทำงานเยอะแล้วเขาก็ยังเขาก็พูดกับบางเสมอว่าแบบเขายังอยากแบบ ปรับปรุงให้ดีกว่านี้มันอยู่ที่เขาดีกว่าอยากให้เขาพร้อมมากกว่านี้ด้วยอยากจะปรับเปลี่ยนอะไรของเขาอะ เสียทรงนะ

ตั้งนานคุณโต้งทูพีเฉลยเลย

จะกลับมาได้ก็ต้องแบบมีความสตรองมาก

มาที่มันไม่ดีเนี่ยถ้าไม่ทำแล้วก็คงจะมีโอกาส
ก็คือเลิกเจ้าชู้อะต้องแค่นั้นแหละนะคะ